คดีฆ่าหันศพนางสาวลักษณะนะครับ
ก็เมื่อวานนี้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตต่างโศกเศร้าเสียใจ
ในการไปทำเรื่องเรื่องของเอกสารแล้วก็เรื่องของการรับศพ
พ่อแม่แล้วก็ลุงของผู้เสียชีวิต
ก็อยากให้โทษประหารเกิดขึ้นกับนายธนกฤษนะครับ
นี่แหละครับเป็นบรรยากาศในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ
ทางด้านของนายแก้วมูลกำลังเอกกำลังเก่งนะฮะ
พ่อของนางสาวลักษณะเดินทางไปที่สนมีนบุรี

ในการยื่นขอรับศพที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลตำรวจ
นี่แหละฮะพ่อเนี่ยนะคุณเข่าอ่อนแทบเดินไม่ไหวเลยนะครับ
ถึงกับหมดแรงแล้วก็ซุดเลยนะครับ

โศกเศร้าเสียใจอย่างหนักบอกว่ายังทำใจไม่ได้ครับ
ส่วนผลพิสูจน์ชิ้นส่วนศพทั้งหมดนะครับ
ที่เป็นเอกสารที่ทางตำรวจให้แก่คุณพ่อ
ก็บอกว่าศพนั้นมีอัตลักษณ์บุคคลที่ตรงกัน
ระบุสาเหตุของการเสียชีวิตก็คือ
กระโหลกศีรษะแตกสมองฉีกขาด
จากการถูกของแข็งไม่มีคมกระแทกครับ
บรรยากาศในช่วงของการดำเนินเรื่องเรื่องเอกสาร
ก็ค่อนข้างจะเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเหมือนกันนะครับ

แล้วก็นางพัชรากำลังเก่ง
แม่ของนางสาวลักษณะกำลังเก่ง
เดินทางไปยังสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อนำเอกสารหลักฐานการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
ที่พนักงานสอบสวนสนบินบุรี
นำไปยืนยันกับเจ้าหน้าที่สถาบันนิติเวศ
เพื่อที่จะขอรับศพของลูกสาว
กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด

บรรยากาศตรงนี้เศร้าเสียใจอย่างมากนะครับ

ยังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
อยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการลงโทษผู้ต้องหา
แบบเดียวกันกับที่ทำกับลูกสาวของเขา

เพราะเป็นการกระทำที่โหดเยี่ยมผิดมนุษย์

ไม่ค่อยได้เล่าเรื่องราวปัญหาครอบครัวให้ฟังมากนัก
แต่ก็ทราบว่านายธนกฤษเคยทำร้ายร่างกายลูกสาว
กระทั่งติดต่อลูกสาวไม่ได้นานกว่า๑สัปดาห์
แล้วก็พบเป็นศพถูกหั่นเป็นชิ้นบรรจุใส่กระเป๋า
หลังจากนี้นำศพกลับไปทำพิธี
ที่วัดดงหัวเรือตำบลนาใหญ่อำเภอสุวรรณภูมิ

ยังไม่กำหนดการสวดพระอภิษฐรรมหรือชาปนกิจ
ซึ่งตอนนี้นะครับอยากจะพาลูกสาวกลับบ้านเกิดให้เร็วที่สุด
กลับบ้านไปได้อาทิตย์หนึ่ง ลงมาครับ ลงมาแล้วพอพ่อแม่ติดต่ออะไรเลย ก็เป็นห่วงลูกกันกัน
เพราะฉะนั้นก็
ผู้เป็นพ่อก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับ
บอกว่าเคยพบหน้าผู้ต้องหาเหมือนกัน
ผู้ต้องหาเคยมาที่บ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ด
พบหน้ากัน สองถึงสาม ครั้ง ดูเขาเป็นคนเงียบๆ
แล้วก็มารู้ว่าลูกสาวกับคนนี้ทะเลาะกันอยู่เหมือนกัน
แต่ลูกสาวก็ไม่เคยเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเลยนะครับ
เมื่อสัปดาห์ก่อนลูกสาวมาที่บ้าน
เยี่ยมลูกชายวัยห้าขวบที่เกิดกับสามีเก่า
แล้วก็บอกกับพ่อนะบอกว่าเลิกรากับนายธนกฤษแล้ว
จากนั้นหนึ่งสัปดาห์พ่อโทรหาลูกสาวไม่ติด
แล้วก็มารู้ข่าวนี่แหละฮะว่าลูกสาวถูกฆ่าหันศพนะครับ
ขณะที่นายสมคิตจมังลุงของนางสาวลักษณะก็เปิดเผยนะครับว่า
ก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยมีครอบครัวและมีลูกแล้วหนึ่งคน
จากนั้นก็เลิกรากับสามีเก่าไป

ซึ่งหลานสาวก็เคยพานายธนกฤษมาที่บ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เพื่อมาพบกับพ่อและแม่ของฝ่ายหญิง
โดยครอบครัวก็รับรู้ว่าทั้งคู่คบหากันได้ประมาณสองปี
แต่ไม่ทราบว่าฝ่ายชายมีนิสัยอย่างไร
กระทั่งตำรวจได้โทรศัพท์มาบอกญาติที่จังหวัดนครสวรรค์
ทราบว่าหลานสาวเสียชีวิตและยิ่งรับไม่ได้เลยนะครับ
หลานสาวถูกฆ่าหันศพ
อย่างไรก็ตามอยากฝากถึงนายยกรัฐมนตรีและผู้เกี่ยวข้อง
ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาบรายนี้ให้ได้รับโทษประหาร
เพราะหากไม่ประหารชีวิตก็จะเกิดเหตุแบบเดียวกันกับเหยื่อรายอื่นอีกนะครับ
ก็บอกว่าอยากให้ประหารชีวิตสถานเดียวให้ตายตกไปตามกัน
ทั้งลุงทั้งพ่อแล้วก็ทั้งแม่ของนางสาวลักษณะ
พูดตรงกันครับบอกว่าอยากให้ประหาร
ทีนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่ร้อยเอ็ดนะคะ บ้านเกิดของน้องเมย์
ก็พาไปดูการจัดพิธีชาปนกิจศพนะคะ
รวมถึงไปพูดคุยกับทั้งคุณแม่
ไปพูดคุยกับอดีตสามีของน้องเมย์ที่มีลูกด้วยกันด้วย
โดยเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมศพของน้องเมย์หรือว่านางสาวลักษณะ
ก็ได้กลับถึงบ้านเกิดโดยรถตู้รับจ้าง
แล้วก็มีญาติญาติมารอรับศพอยู่ที่วัดหลายคนเลยนะคะ
ญาติก็นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านดงหัวเรือ
หมู่ แปด ตำบลนาใหญ่ อำเภอสุวรรณภูมิที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ซึ่งวัดอยู่ห่างจากบ้านประมาณร้อยเมตร
โดยมีน้องสาวคือนางสาววนิดากำลังเก่ง
ได้จุดทูบเดินนำหน้าหีบศพไปตั้งบนสาราพักศพนะคะ
ซึ่งการเดินทางไปส่งศพครั้งนี้เนี่ยมีนายอำพลจันทชาอายุ สามสิบสอง ปี
นายอำพลเนี่ยคือสามีเก่าของน้องเมย์ที่มีลูกด้วยกันหนึ่งคน
ก็นั่งรถตู้มาพร้อมกับญาติญาติด้วย
ทีนี้ทีมข่าวของเรา มีโอกาสได้พูดคุยได้สอบถาม
กับนายอำพลอดีตสามี
ก็บอกว่าหลังจากที่แม่ของลูกหรือว่าน้องเมย์เสียชีวิตแล้ว
นายอำพลก็จะทำหน้าที่พ่อตั้งใจเลี้ยงดูลูกต่อไป
ไปฟังเสียงกันค่ะ ดูแลให้ดีที่สุด ทั้งพ่อทั้งแม่ ครับครับ แล้วแล้วลูกเนี่ยเราจะเอาไปเลี้ยงหรือว่าจะให้ย่าเลี้ยงเหมือนเดิมหรือยังไง ก็ให้แม่ยายเลี้ยง เราจะทำยังไงจะช่วยเหลือดูแลเขายังไง ช่วยเหลือก็ส่งตังค์ให้ลูกใช้ แม่ยาย ตา ครับ ครับ จะมา

คุณลุงของน้องเมย์คือนายสุพรรณภาลี
ก็บอกนะคะบอกว่าอยากให้มีการประหารชีวิตผู้ที่ก่อเหตุ
เพราะว่าเรื่องแบบนี้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับครอบครัวใครก็ตาม
ก็คงจะไม่มีใครเข้าใจว่าผู้ที่สูญเสียเนี่ย

นี้นะครับเคสนี้นี่ผมว่าโทษนี่สมควรที่จะประหารชีวิตสถานเดียวเท่านั้น เพราะว่าการกระทำนี่โหดเหี้ยมผิดมนุษย์นะครับเตรียมการ ระวางแผนไว้ล่วงหน้า เพราะอะไรครับ ครับ ครับผู้กระทำสมควรได้รับโทษประหารชีวิตครับ เนี่ยแหละค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวก็ไปคุยกับคุณแม่
ก็คือนางพัชรากำลังเก่งคุณแม่ของน้องเมย์

สำหรับสามีเก่าก็คือนายอำพลเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน

เป็นลูกชายอายุห้าขวบกว่า
แล้วพอเลิกรากันไป
คุณแม่ของน้องเมย์ก็เอาหลานชายมาเลี้ยงนะคะ
ทีนี้ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าสาเหตุครั้งนี้เนี่ย

เพราะแม่เล่าย้อนไปไงว่าช่วงสงกรานที่ผ่านมาเนี่ย
ลูกสาวกับนายวุฒิมาที่บ้านนะ
หลังจากนั้นเนี่ยสามีเก่าคือนายอำพลเนี่ยก็มาเยี่ยมลูกชายที่บ้าน
จังหวะนั้นนี่แหละก็เลยทำให้ในวุฒิได้เจอกับสามีเก่า
ทีนี้อาจจะเป็นปมความหวาดระแวงหรือเปล่า

หลังจากนั้นเนี่ยลูกสาวกับนายวุฒิก็มีเรื่องระหองระแหงกันมาตลอดเลย ครับ
จนมาช่วงปลายเมษายน
ลูกสาวบอกว่าทนไม่ไหวแล้วก็ลาออกจากงาน

ระหว่างที่กำลังจะกลับบ้านเนี่ยนะ
ฝ่ายในวุฒิก็มีการโทรง้อหลายครั้ง

แต่ยังไงก็ตามจะไปกรุงเทพไปเก็บข้าวของ
รวมถึงโอนรถมอเตอร์ไซค์ให้กับนายวุฒิ

จนเมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายน
ที่คุณแม่บอกว่าลูกสาวไปกรุงเทพ
หลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้เลยนะคะ

คุณแม่ก็บอกว่าส่วนเรื่องของการที่

ไม่รู้ว่าใครนำรายชื่อของนายธนกิจ

ด้านของน้องสาวของผู้ตาย

ก็เล่าเรื่องราวต่างในชีวิตให้ฟังนะครับ
รวมถึงเรื่องที่นายธนกฤษไปมีแฟนใหม่

ก็ตัวน้องสาวพยายามโทรหานายธนกฤษเหมือนกัน
จะสอบถามว่าเจอพี่สาวบ้างไหมเจอพี่สาวบ้างไหม
เพราะว่าพี่สาวติดต่อไม่ได้เลยหายตัวไป
นายธนกิจก็ตอบมานะบอกว่าไม่เจอไม่เห็นนะครับ
น้องสาวของผู้ตายบอกว่าไม่คิดเลย
ว่าพี่เขยจะลวงพี่สาวไปฆ่าหันศพได้ลงคอนะครับ
ก็ปรึกษาทุกอย่างค่ะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่า
แฟนใหม่เนี่ย คือโทรมา โทรมาตลอดเรื่องหึงหึงหวงนี่แหละ ครับ
แล้วก็อยากให้กลับไปกลับไปอยู่เหมือนเดิม

แต่คือ เมย์เนี่ย
ไม่กลับไปแล้ว ซึ่ง เขาก็มีแฟนใหม่แล้ว ครับ ครับ
คือผู้ชายมีแฟนใหม่แล้วใช่ไหม อืม ใช่ค่ะผู้ชายมีแฟนใหม่แล้ว
แล้วเมย์ก็ต้องลงไปโอนรถ เพื่อที่จะโอนให้ผู้ชายค่ะ ครับ
ค่ะก็ลงไปก็ทะเลาะกัน พอสมควร อ่าก็ก็ยังไงต่อหลังจากที่เราทราบว่าทะเลาะกันแล้ว
นี่ก็หายไปเลยใช่ไหมพี่สาวหรือไง คือก็หายไปเลยค่ะ ล่าสุด
คุยกันวันที่สิบเจ็ดมิถุนาแต่พอรู้อีกทีคือตอนนั้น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
คนที่ไปโอนรถให้ค่ะ ค่ะ คือนายวุฒิใช่ไหม เนี่ยค่ะก็เป็นบรรยากาศที่บ้านเกิดของผู้ตายเนี่ยนะคะ
ส่วนเรื่องของการเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ยทางยุติธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็มีการเดินทางไปพบกับครอบครัวแล้ว แล้วก็แจ้งด้วยบอกว่าจะได้รับเงินทดแทนจากภาครัฐเนี่ย
เป็นเหตุถูกกระทำให้เสียชีวิตเนี่ยนะคะจะได้รับเงินประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ